เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมานะคะ
ที่หน้าห้องพักหมายเลขห้าหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
มีคนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งไปจอดหน้าห้องพักห้องนี้
แล้วก็ลงมาจากรถคุยกับคนที่เช่าอยู่ในห้อง
เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบสองแล้วเหมือนกับว่าคุยอะไรกันอยู่บางอย่างแหละแล้วตกลงกันไม่ลงตัว
คนร้ายเนี่ยยิงใส่สามนัดจนผู้ชายคนนี้บาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่ายสองที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ค่ะในช่วงเวลาเกิดเหตุมีแฟนสาวของผู้ตายอยู่ด้วย
แต่อยู่ดีแฟนสาวไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือกลัวหรืออะไร
หนีหายไปเลยนะคะตอนนี้ยังไม่เจอตัวตำรวจก็เลยบอกว่ามาพบตำรวจเถอะอ่า
เพราะว่าถือเป็นพยานคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ก็น่าจะพอให้ข้อมูลได้ว่าที่มาที่ไปเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
ตอนแรกตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นปมเรื่องของยาเสพติดเพราะก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยถูกจับคดียาเสพติดในพื้นที่สภ.แม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ของกลางยาบ้าหกสิบเม็ด
ได้ประกันตัวในชั้นศาลออกมาแล้วก็เนี่ยมาถูกยิงตาย
ตำรวจสพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ก็เลยไปตรวจสอบนะคะนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ในซอยข้างตลาดป่าข่อยใต้ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อว่านายพลากรทองมันอายุสามสิบสองปีเขาเป็นชาวจังหวัดชายนาฏค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ห้องเช่าหมายเลขห้านะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกั้นพื้นที่เอาไว้เพื่อเก็บพยานหลักฐานต่าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองแต่ว่านายพลากรเพิ่งจะมาเสียชีวิตนะคะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องข้างเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
ขับรถเก๋งกันมาแต่จำรายละเอียดของรถไม่ได้มาจอดอยู่หน้าห้องเช่า
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปในห้องหมายเลขห้าก็เป็นห้องของนายพลากรนะคะ
พลากรเขาอยู่กับแฟนสาวคาดว่าน่าจะมีการเจรจาคุยอะไรกันบางอย่าง
แต่สักพักหนึ่งเสียงปืนดังสามนัดค่ะแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
คนร้ายขับรถหลบหนีไป เพื่อนที่อยู่ห้องเช่าข้างข้างเพื่อนบ้านข้างห้องเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไปดูเห็นว่านายพลากรถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรถูกยิงเข้ากลางหลังหนึ่งนัด หน้าอกหนึ่งนัด
ลำตัวด้านซ้ายอีกหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดอยู่ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะ ตอนที่ชาวบ้านกับกู้ภัยกำลังนำตัวนายพลากรส่งโรงพยาบาลนี่แหละคุณผู้ชม
แฟนสาวของนายพลากรอาศัยช่วงชุลมุนตอนนั้นน่ะ หลบหนีไปโดยไม่รู้สาเหตุนะคะว่าทำไมถึงต้องหลบหนีไปด้วย
ร้องก็เหมือนเจ็บมากอะค่ะ
ผู้หญิงร้องเหรอร้องขอความช่วยเหลือ

ไม่ดูค่ะแอบดูตรง อืม
แล้วได้ยินเสียงคนคนวิ่งออกไปหรือคิด

คน รถเก๋งนี่ไม่แน่ใจค่ะเห็นคนลงมานี่คนเดียว
มีคนขับกับคนลงมาสองคน

มาประมาณตีสองฮะมาแล้วมาเคาะประตูเรียกเหรอฮะ
ก็เขาปกติเขาก็มาอยู่แล้วอะค่ะ

ได้ยินเสียงปืน กี่นัด ได้ยินเสียงปืน

อืม

หอพักด้วยนะคะนางอรพิน
กิติสิทธิ์อายุเจ็ดสิบปี

นายพลากรผู้ตายมาเช่าห้อง
อยู่กับแฟนสาวคนก่อนหน้านี้

มั่วสุมบ่อยค่ะเจ้าของ
หอพักบอกว่าเตือนไปตั้งหลายครั้ง
แต่นายพลากรผู้ตายก็ไม่ยอมฟัง

ก่อนหน้านี้เคยยื่นคำขาดไปแล้วด้วยนะ

มีนี่ค่ะไม่ยังไม่เคยมีเรื่อง แต่

เขาจะมีที่จะให้เขาออก

เขาจะมีรถเสียงดังท่อดัง

มีเพื่อนมามั่วสุมในห้องนี้บ่อย

สิ้นเดือนนี้เขาก็เข้า

ก็ตรงกับทางที่ตำรวจเขาไปตรวจสอบมา

นะคะก็มีหมายจับการหลบหนี

ในพื้นที่ชัยนาธด้วยเมื่อสามปีก่อน
ก็เลยคาดว่าคนร้ายกับผู้ตาย

ไม่ลงตัวก็เลยมาก่อเหตุนี้ขึ้น

ที่ใช้ก่อเหตุจะเร่งจับกลุ่มคนร้าย

แฟนสาวของนายพลากรผู้ตายเนี่ยค่ะตำรวจอยากจะให้
พบตำรวจหน่อยเถอะเพราะว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องไม่อะไรเนี่ยมาให้ข้อมูลกับตำรวจก็จะกันไว้เป็นพยานเพราะว่าเป็นพยานคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ตอนนั้นตำรวจก็จะนำมาสอบปากคำ

เพราะว่าก็ต้องรู้แหละว่าใครเป็นคนที่มาก่อเหตุ
ทำไมอยู่ถึงหายตัวไปแบบนี้นะครับ